แต่อีกคนที่ตอนนี้เรียกรถทัวร์ไปจอดอีกแล้ว

ก็คือคุณเสรีพิสุทธิ์นะฮะ
เพราะว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะฮะ
หัวหน้าพักเสรีรวมไทย ออกมาพูดเมื่อเช้า
โหวตให้เพื่อไทยจะเป็นอะไรไป

ก็ตอบแทนบุญคุณที่เพื่อไทยเขาเคยโหวตให้ก้าวไกลไง

โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ย้ำจุดยืนของพักก็คือร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล

อ้าวและอีกหกพักที่เหลือในแปดพักเดิมเนี่ย
จะกระจัดกระจายไหมหรือจะอยู่กันแบบไหนนะฮะ
เสรีรวมไทยยืนยันอยู่กับเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล
ว่าพักเก้าไกลจะออกไปเป็นฝ่ายค้าน
ก็ไม่มีปัญหายังมองเหมือนน้องเหมือนนุ่ง
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าพร้อมร่วมงานกับทุกฝ่าย
แค่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันโอชาคนที่ปฏิวัติ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณตนรับได้
และไม่ติดใจหากนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
หรือนายชัวร์หลีกภัยจะมาสนับสนุนนะครับ

เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณเขา

ตอนนี้เมื่อก้าวไกล

เห็นบอกเอ๊ะจะไม่ลงคะแนนให้เพื่อไทย
ผมอยากฝากทางก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์เนี่ย

คิดใหม่คิดยังไง คิดว่าครั้งที่แล้วเพื่อไทยเขาจัดเอ้ยก้าวไกลจัดเนี่ย เพื่อไทยเขาลงให้ไหม
ลงไหม ครั้งที่แล้วก้าวไกลเป็นคนจัดเพื่อไทยเขาก็ลงให้
แล้วครั้งนี้ เพื่อไทยจัด คุณจะตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้เหรอ
ก้าวไกลจะลงให้เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมฝาก พรรคก้าวไกลไปด้วยนะ
ถ้าลงให้เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยนะ มันก็ทำให้เพื่อไทยจัดรัฐบาลประเทศชาติเดินหน้าได้นะ
สิ่งที่ก้าวไกลจะได้ก็คือว่าโอ้ก้าวไกลนี่นะ แมนจริงๆนะ